โอ้โห ตามต่อเลยค่ะคุณผู้ชมจะเจ็ดโมงแล้วนะคะเรื่องนี้
เป็นแอมไซยาไนวงแชร์มรณะจริงค่ะ
แล้วเรื่องของวงแชร์เนี่ยนะมันมีวงแชร์อยู่วงหนึ่งที่มีสมาชิกอะ
หกคน ใช่ในสมาชิกหกคนเนี่ย แล้วแอมเป็นเท้าแชร์
ตายไปแล้วสี่ ตายไปแล้วสี่ก็คืออยู่ในรายชื่อที่พี่เพิ่งอ่านข่าวไป โอ้โห
ตายไปสี่ ตายเกินครึ่งเลยนะ ถูกต้อง ใช่
นี่ให้ดูตรงนี้ค่ะแล้วถามว่าอีกสองอะอีกสองอะ
ตอนแรกยังไม่รู้ชะตากรรมแต่ว่าล่าสุดหนึ่งในสองติดต่อทีมข่าวไทยรัฐมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะให้ฟังเบอร์สี่น่ะที่ชื่อน้องแต้วอะค่ะครับ
ทีนี้ไล่เรียงก่อน ถึงแม้ว่าทนายความของแอมจะบอกว่าแอมไม่ใช่เท้าแชร์ก็ตามแต่หลักฐานตรงนี้
คุณผู้ชมลองดูแล้วพิจารณาเอาเองละกันค่ะแชทผ่านทางเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ของเหยื่อ ซึ่งเหยื่อก็ยืนยันไงว่าแอมเป็นเท้าแชร์
ทีนี้ขอดูในแชทหน่อย ภาพในแชทเนี่ยนะคะ มันมีการบอกเลขที่บัญชีเอาไว้สำหรับจะโอนเงินส่งค่าแชร์
แล้วบัญชีนั้นน่ะก็คือบัญชีของแอมด้านบนที่เราเบลอคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นก็เขียนเอาไว้นี่นี่อันที่เราทำแยกออกมาต้นแสนนึง
ส่งรายห้าวันส่งทุกวันศุกร์ ส่งมือละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เปียส่งดอกให้เท้าอั้นดอก สี่พัน บาท แล้วข้างล่างค่ะคุณผู้ชมเจ็ด เจ็ดหมายเลข
ไล่เลียงนะหนึ่งเท้าจ้าเท้าจ้าเนี่ยก็คือหมายถึงถึงแอมนั่นแหละที่เป็นเท้าแชร์นะคะ
พี่น้อยผักจำได้ป่ะที่เพิ่งเล่าไป ใช่เจ้าของแผงแผงผักตายที่ เขาเสียชีวิตแล้ว
เป็นแผงผักอยู่ที่ตลาดมหาชัยที่สมุทรสาครแล้วก็ตายแล้ว
พี่นุ้ยตำรวจอันนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะคะสี่คือน้องแต้ว
แต้วอันนี้คือคนที่ติดต่อไทยรัฐมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อค่ะ ครับ
ส่วนห้าคือครูออสอันนี้ก็เป็นรายชื่อใหม่ที่เสียชีวิตแล้ว
หกคือน้องมิ้งโชว์หวยอันนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมจริง
แล้วเจ็ดสุดท้ายที่เป็นดอกจันทร์แล้วไม่มีชื่อน่ะ

ก้อยที่เป็นผู้เสียชีวิตเพราะว่าอะไร
จะรับเล่นแชร์ตอนหลังนี่แหละ
ทีนี้เรียกว่าวงแชร์มรณะได้หรือยังดอม

ถ้าอันนี้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยคือ
ไม่เอ๊ะไม่สงสัยไม่ผิดปกติไม่ได้แล้วนะดอม
ใครเห็นก็เอ๊ะก็เสียชีวิตไปสักขนาดนี้

ยังไม่ตายก็คือเท้ากับน้องแต้วเนี่ย

แล้วอีกคนนึงอีกคนนึงนอกจากเท้าน้องแต้วอีกคนนึง
คือมิ้งโชว์หวยแต่ทีนี้มิ้งโชว์หวยอะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนมาเอาคนนี้ก่อนน้องแต้ว
ที่ติดต่อมาพูดคุยกับไทยรัฐเมื่อคืนนี้เลย
นางสาวพินสาพินสาเพิ่มภูมิ
นี่ค่ะคนนี้อายุสามสิบสี่ปีติดต่อไทยรัฐทีวีมาเลยบอกบอกว่าพี่หนูเนี่ยนะรู้จักกับแอมมานานแล้วแอมเป็นเพื่อนกับพี่สาวแล้วก็เคย
เป็นแฟนกับพี่ชายหนูมาก่อนแต่ไม่ได้ติดต่อกับแอมมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
พอสองปีก่อนเนี่ยช่วงโควิดแอมติดต่อมาทางเฟซบุ๊ก
มาชวนชวนแต้วลงทุนในธุรกิจสเปรแอลกอฮอล

แล้วเธอว่าไง ก็ลงเงินสิช่วงนั้นคือเอาจริงธุรกิจ
ปล่อยกู้อันนี้ไม่ได้ลงทุนทำธุรกิจแล้วนะเพราะว่ารอบที่แล้วอะลงทุนทำสเปรย์แอลกอฮอล์ไปได้กำไรใช่ไหม
รอบนี้ก็เลยโอนเงินไปลงทุนด้วย
แต่รอบนี้เพิ่มจำนวนค่ะเพิ่มศูนย์ไปอีกตัวหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเอาเงินมาให้แอมปล่อยกู้นะเนี่ยเดี๋ยวแต้วก็จะได้ดอกเบี้ย
ทีนี้ดอกเบี้ยเพียบมหาศาลเลยแหละแต้วก็ตกลงเล่นวงแชร์วงนี้
ส่งแชร์งวดแรกไปหมื่นห้าวันที่ห้าสิงหาปีหกห้า
อีกห้าวันอะก็วันที่สิบสิงหาแอมก็ส่งรูปพี่น้อยผักที่
ที่เสียชีวิตมาให้ดูแล้วก็บอกว่าแย่แล้วเนี่ยลูกแชร์ตาย
บอกกับแต้วแบบนี้ทีนี้ก็ก็เลยแบบเฮ้ยเอาแล้วมันจะมาเกี่ยวกับลูกแชร์ตายได้ยังไง
ก็เพิ่งจะส่งแชร์มือแรกไปไงเงินก็ต้องเป็นของเท้าแชร์ไม่ใช่เหรอ
แต่แอมบอกว่าเงินแชร์ทั้งหมดเนี่ยให้พี่น้อยที่ตายเนี่ยยืมไป
รวมทั้งห้าหมื่นของแต้วที่โอนเงินมาก่อนด้วยแต้วโกรธมากเลยค่ะ
คิดดูสิกลายเป็นว่าอะไรเนี่ยสิบวันเสียตังค์ไปห้าหมื่นบวกหมื่นห้า
ก็เป็นหกหมื่นห้าใช่ไหมแต้วก็เลยขอคืนตังค์ทั้งหมด
แล้วตอนนั้นโทรศัพท์คุยกันอยู่ทะเลาะกันอยู่นานเลยค่ะ
แอมเนี่ยยอมคืนเงินค่าแชร์หมื่นห้าให้แล้วพอหลังจากวางสายนะ
แต้วบอกแต้วก็ไม่พอใจมากออกจากกลุ่มไลน์ออกจากวงแชร์เลย
หลังจากนั้นเนี่ยแอมก็มาผ่อนคืนเงินห้าหมื่นบาทให้ครั้งละหมื่น
ครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นจนครบห้าหมื่นแต้วคุณแต้วคุณแต้ว
รอดมาจากวงแชร์มรณะนั้นได้เนี่ยคุณแต้วบอกเลยเป็นเพราะว่า
แต้วเนี่ยถอนตัวออกมาก่อน ไอ้ตอนที่เธอไม่พอใจโมโหแล้วก็
ถอนตัวมา ใช่ใช่แล้วก็เลยนี่ไงขอเงินคืนจนแอมอะ
ผ่อนให้จนครบแล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะแอมไม่ใช่ไม่ชวนแต้วนะ
ชวนไปทำบุญชวนชวนแต่ว่าแต่ว่าตัวของแต้วเองอะ
แต้วบอกว่าแต้วมีลูกอ่อน ไม่มีเวลาหรอกจะออกไปแบบอ๋อ
ไปทำบุญออกไปนั่งคาเฟ่ออกไปไหนกับแอมอะลองฟังแต้วดูค่ะ
ใช่ค่ะเพราะหนูมีลูกเล็กค่ะหนูก็อยู่บ้านกับแฟน
จะไปไหนก็จะไปกับครอบครัวตลอดค่ะ ส่งใช้วันที่ห้า
แต่วันที่สิบอะเขาทักมาว่าแต้วแล้วก็ส่งส่งเป็นเป็น
เหมือนคนเป็นลมอะแล้วว่าเป็นภาพใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าพี่คนนี้พี่คนนี้เขาเสียนะ
เขาอยู่ในแชร์วงที่แต้วเล่นหนูก็แบบวีนเลยเอาถ้าถ้าพี่จะยุบวง
พี่ก็โอนเงินคืนหนูมาสิหนูก็แบบยืนกลางว่าหนูไม่ยอมอะ
เขาบอกแล้วเงินที่พี่เอาของแต้วไปเอาไปเมื่อวันที่สามนะพี่
แต่วันที่สิบมาบอกว่าพี่คนนี้ตายเงินก็อยู่กับพี่คนนี้
อยู่กับพี่น้อย อือฮึ แต่แต้วไม่ต้องกลัวนะผัวเขาบอกว่าพี่น้อยมีประกัน
หนูก็หน้ามืดเลยวีดใจเลยบอกว่าหนูไม่สนหรอก
ว่าพี่จะเอาเงินไปปล่อยให้ใครพี่เป็นคนเอาเงินหนูไป
หนูก็ไม่หนูก็โวยวายไม่ยอมหนึ่งสองหนูก็ไม่ยอมอะ
พอเขาวางสายเสร็จอะเขาก็โอนเงินหมื่นห้าที่หนูส่งงวดแรกอะ
คืนเพราะหนูได้เงินคืนปุ๊บหนูกดออกจากกรุ๊ปไลน์เลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่แต้วคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อคืนนี้
วงแชร์มรณะวงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะ
หกคนที่เป็นสมาชิกไม่รวมแอมเท้าแชร์
หกตายไปแล้วสี่แต้วติดต่อเรามาแล้ว
อีกคนนึงอะมิ้งโชว์หวยอะ ครับ

มิ้งโชว์หวยคุณแต้วรู้จักป่ะ นั่นสิ
คุณแต้วบอกแบบนี้บอกว่าไม่รู้จัก
รู้จักจริงแค่แอมคนเดียว
แล้วหลังจากนั้นก็คือแค่เห็นชื่อในไลน์

มิ้งโชว์หวยจะมีตัวตนจริงหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าอาจจะใส่ชื่อผีหรืออะไรยังไง

ว่ามิ้งโชว์หวยจะออกมาแสดงตัวไหมนะคะ

คือเอาจริงนะพออ่านข่าวนี้

เมื่อสักครู่เนี่ยมีหนึ่งชื่อ
อีกชื่อหนึ่งก็คือครูออส

ตำรวจสพดอนตูมครับลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน

คือนางสาวผุดสดีสามบุญมี

อยู่ที่ตำบลลำลูกบัวอำเภอดอนตูม
ที่นครปฐมครูออสเสียชีวิต
ยี่สิบพฤศจิกายนปีที่แล้วปีหกห้าครับ
จากโรคมะเร็งเม็ดเลือดระบบไหลเวียนโลหิตและระบบการหายใจล้มเหลว
แต่น้องชายครูออสเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
พี่สาว ก็คือครูออสเนี่ยนะไปรู้จักกับแอมจากวงแชร์นี่แหละ
และที่ผ่านมาแอมมาหาครูออสถึงที่บ้านนะ
จนกระทั่งครูออสเนี่ยเริ่มป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวก่อนจะเสียชีวิตครับ
ทีแรกเลยนะน้องชายครูออสเล่าให้ฟังว่า
น้องชายทั้งครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของครูออสครับ
เข้าใจว่าครูออสก็น่าจะเสียด้วยโรคมะเร็งนี่แหละ
แต่พอมีข่าวของก้อยที่เสียชีวิตขึ้นมา
ครอบครัวแปลกใจเอ๊ะขึ้นมาแล้ว
เพราะวันแรกที่ครูออสเสียเนี่ย
แอมมาหาถึงที่บ้านแล้วบอกว่า
เมื่อคืนเพิ่งโทรคุยกันตอนสี่ทุ่ม

มาที่งานศพมาคนเดียวแล้วนั่งในงานศพด้วยครับ
ไปฟังน้องชายของครูออสหน่อยฮะ

ลักษณะไหน

ที่เขาเสียเขายังมาที่ตอนเช้าที่พี่ที่ครูวัดเสียเนี่ย
มาที่บ้านเลยตอนเช้ามามาบอกว่าตอนคืนตอนสี่ทุ่ม
ยังคุยกันอยู่เลยอะไรประมาณนี้ครับ ยังไม่หมดคุณผู้ชมฮะ
อีกหนึ่งคนที่เป็นเหยื่อของแอมเนี่ยคือครูตาย
ครูตายหรือชื่อจริงคือนางมณีรัฐพจนาศอยู่อำเภอเมืองนครปฐมแล้ว
ท่านเสียชีวิตเมื่อสิบกันยายนปีหกห้าก่อนหน้าครูออสสองเดือนนะ
แม้ว่าครูตายกับครูออสอยู่คนละโรงเรียนกัน แต่ทั้งคู่สนิทกันนะ
ชอบเล่นแชร์เหมือนกัน และที่ผ่านมาเวลาครูต่ายหรือครูออสมีปัญหาทางการเงิน ค่ะ
ก็ผลัดกันให้ยืมให้ยืมเงินกันช่วยเหลือกันตลอด
และการเล่นแชร์นี่แหละที่ทำให้ครูตายก็มารู้จักกับแอมครับ
ส่วนการเสียชีวิตของครูตายคือตอนนั้นครูตายเดินอยู่ในตลาด
แล้วเป็นลมล้มลงไปกับพื้นเลย โรงพยาบาลมีมีนะ
อยู่ใกล้ไม่กี่เมตรยังช่วยไม่ทันครับ
ตอนนั้นครูตายเสียชีวิตยังไง ครูตายที่ทราบก็คือเหมือนเดินตลาดอยู่ค่ะ
แล้วก็ล้มแล้วก็ตายเลยไม่ได้ปั๊มหัวใจไม่ได้อะไรเลย
คือตายคาที่ไปเลยเดินในตลาดซอยสองนครปฐมอะค่ะค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันไหมเพราะว่าดูจากข่าวเมื่อกี้ก็คือเหมือนแบบว่า

เคยเห็นแอมกับน็อต
ไม่เคยเห็นแต่เคยกลัวเคยเล่าว่าแอมชวนไปทำบุญเป็นสายบุญอะไรประมาณเนี้ย
พาหนูไปทำบุญนะเดี๋ยวอะไรอย่างนี้แอมพาไปทำบุญ
แล้วก็เหมือนช่วงที่ครูออสติดโควิดอะไรเนี่ยแอมก็จะมีแบบเอายาอะไรมาให้ที่บ้าน
อะไรอย่างเงี้ยดูแลคอยโทรถามเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ย ดูจากลักษณะความสัมพันธ์ของ บรรดา เหยื่อกับแอมเนี่ยนะคุณผู้ ชมจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นเหมือนรูปแบบหรือแพทเทิร์นเหมือนเหมือนกันคือเรื่องของการทำบุญ เรื่องของเงิน วงแชร์ แล้วพอครูต่ายเสียชีวิตไปตอนแรกทุกคนบอกอ๋อครูต่ายอาจจะโหมงานหนักแล้วมั้งก็เลยหมดสติเสียชีวิตไปตอืมต่า ยที่ ทราบก็ คือเหมือนเดิน ตลาด แล้วก็ล้มแล้วก็ตายเลย ไม่ได้ร้อง อ่า ครับ อืม ฮะอนที่อยู่
ในตลาดแต่พอเรื่องของคุณก้อยมันดังขึ้นมา
เป็นข่าวขึ้นมา กลายเป็นว่าเพื่อนๆ ของครูต่ายเชื่อว่า โดนวางยาแน่เลย เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยครับ อืม ครับ คุณผู้ชมอาจจะโอ้โหฟังมาฉันฉันก็ฉันก็เชื่อไปตามข่าวแหละ
ว่านะครับว่าแอมอาจจะเชื่อมโยงแล้วหลักฐานอะไรล่ะที่จะเชื่อมโยง หลักฐานอะไรล่ะไอ้ไซยาไนด์เนี่ยมันมีไหม มีไหมเจอไหมแล้ว มันเป็นยังไง เออ
คุณผู้ชมมาข่าวนี้ อดีตสามีของแอมซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสภบ้านโป่งครับคุณผู้ชมครับ
เอาพาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปเก็บหลักฐานที่บ้านพักของข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ขวดยานี้ถูกเผาอยู่ในกองขี้เท่าเผาขยะครับ
ในขวดยังมีอะไรไหมเบิร์ต มี ของเหลวสีดำครับ เหลืออยู่ครึ่งขวดคุณผู้ชม นี่ไงเท มาอีกแล้วดูสิ เนี่ย อันนี้ก็เท ลงมาแล้ว
นี่ฮะเก็บหลักฐานแล้ว นอกจากนี้ยังเก็บเสื้อผ้าของแอม
ที่แฟลต ตำรวจบ้านพักนี้เพราะว่าแอมก็เคยมาพัก อ่า ครับ
ที่ตำรวจมีอำนาจ สามารถไปเอาได้ อา
นอกจากนี้นะครับยังไปตรวจค้นที่ทาวน์โฮมสองชั้นหมู่เจ็ด
ตะบนบางแขมอำเภอเมืองนครปฐม
แอมซื้อเอาไว้ สองสาม ปีแล้วหลังนี้หลังนี้หลังนี้
ตรวจสอบพบมีถุงดำหนึ่งถุงเป็นถุงต้องสงสัย

ข้างในมีอะไร ข้างในมีข้าวของเครื่องใช้ของคุณแอมเขานะ
นอกจากนี้เนี่ยยังพบขวดคล้ายบรรจุยา
แล้วก็มีของเหลวอยู่ข้างในหลายขวดนะครับ
แล้วก็ห่อสีขาวบรรจุนะครับอยู่ข้างในอีกสามห่อ
ที่สำคัญคือเจอยาแคปซูลครับ
นี่ครับนี่คือปลอกแคปซูลครับคุณผู้ชม
เป็นปลอกเปล่าครับ อยู่ในตู้ยาชั้นหนึ่ง ใช่
ทำไมอะทำไมต้องมีปอกแคปซูลเปล่าเก็บเอาไว้ด้วยอะ
แล้วยังพบบัตรประจำตัวประชาชนของนายแด้ สามีนะครับ
อดีตสามีของแอมที่เสียชีวิตก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับประเด็นที่เกี่ยวกับยาเจ้าหน้าที่
สืบสวนสอบสวนขยายผลพบว่า
พี่สาวของแอมนะครับคุณผู้ชมเป็นเพศรัชกร
เปิดร้านขายยาอยู่ที่โพธารามครับ
ซึ่งขณะนี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งชุดสืบสวนไป
ค้นมาไปหาหลักฐานมา
คือพี่สาวจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากัน

หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะสายนายนั้นมาจากไหนนะ
พี่สาวของแอมเนี่ยเป็นเพศสัตว์นะอยู่ที่ราชบุรี

วันนี้กำลังให้เจ้าที่ชุดสวนไปเข้าไปค้นอยู่

นะครับเพราะเรามองว่ายาเนี่ยหรือการเรียนรู้เรื่องยาเนี่ยน่าจะมาที่นี่
นะครับนะนะวันนั้นอันนี้คือเบาะแสที่เขาให้การ
พ่อเห็นไอ้แคปซูลยาเปล่าเมื่อกี้แล้ว

ใช่ ว่าตอนที่กินเข้าไปตอนนั้นที่เกือบตายเนี่ยแคปซูลสีนี้ไหม

นะ เออ นี่แหละครับ เออก็
เพราะว่าเอาจริงพี่เบิร์ตไอ้พวกแคปซูลอย่างนี้
มันก็มีไงที่ซื้อมาแบบบางคนผู้เท่าผู้แก่เขาจะมาบรรจุ
ซื้อขายได้โดยทั่วไป
นะครับหลักฐานชิ้นสำคัญสายนายที่พบที่หลังบ้าน
ของนายสุธิศักดิ์ภูลขวัญหรือว่าแด้
สามีที่เสียชีวิตไปนั้นนะครับคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาแย้งกลับมาบอกว่านะฮะของกลางเนี่ย
ไม่ได้เจอที่ตัวผู้ต้องหาใช่ไหม
จึงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจมั่นใจว่า
ตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยแล้วที่ตำรวจไปค้นจุดต่างเนี่ยนะไม่ใช่แค่นั้นนะ
คือตำรวจยังไปค้นสำนักร่างทรงมหาชัย

ที่มีเหยื่อหลายคนบอกว่าจะชวนไปมูใช่ไหม
ใช่แล้วเหยื่อของแอมเนี่ยนะ
คือหลังจากออกจากสำนักร่างทรงเนี่ยตายไง

หนึ่งในนั้นก็คือมีพี่น้อยพี่น้อยขายผักที่ตลาดมหาชัย

ครูออสกับพี่น้อยเนี่ยแอมก็พามาที่สำนักร่างทรงเหมือนกัน

ทีนี้พอไปตรวจค้นเมื่อวานเนี่ยนะคะสำนักร่างทรงเนี่ย
คือตัวร่างทรงเองเจ้าสำนักไม่ได้อยู่ในอาสมค่ะ

งานพิธีล้างป่าช้าเก็บกระดูกศพไม่มีญาติ

นะคะ โหเป็นมหากราบจริงค่ะคุณผู้ชมคดีนี้
มนุษย์นี้ไซส์ยากแท้อย่างถึงจริงครับ
ค่ะยังมีรายละเอียดต่อเดี๋ยวได้ตามกันแน่นอนนะคะ
เกาะติดไปรวมถึงวันพรุ่งนี้ที่บิ๊กโจ๊กอะ
น่าจะมีความคืบหน้าที่ชัดเจนแล้วก็ออกมาแถลงเรื่องนี้ด้วย
และน่าจะแยกกลุ่มของคดีนี้ให้ชัดเจนด้วย
ใช่ โอ้โหเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะอีรุงตุงนัง
อีรุงตุงนังสิคือกลุ่มนึงก็เกี่ยวกับไซยานาย
อีกกลุ่มนึงไม่ใช่สายมูแต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับแอม
แล้วน่าสังเกตว่าหรือเพราะเคยทำมาแล้วก็รอดมาได้ตลอด
ก็เลยทำต่อเนื่องต่อเนื่องมาจนสิบกว่ารายแล้ว